My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น

ดีดดีด อะไร มีความสุขกันหมดเลย

กรี๊ดจนคอแห้งใช่ไหมงานนี่เยอะแยะมากมาย แต่ช่วงนี้พอบทจะหายหน้านะหายไปเลย เก็บตัวซุ่มเงียบแบบนี้อภิตกข่าวอะไร เฮ้ย
หรือเปล่า เฮ้ยหรือว่าเขาจะไปมีครอบครัวแต่งงานไปเลี้ยงลูกหรือว่าไปชงนมหรือว่าทำ หยุดค่ะลูกหยุดหยุดหยุดลูกๆหยุดเดาเลย
ทำไมอะนี่ไม่ต้องเดาไปต่างนานา

เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปถามเจ้าตัวเขาเลยดีกว่าว่าเขาหายหน้าหายตาไปไหนนะคะ

ผู้ชายในฝัน ว้าว Yeah.

ผู้ชายในฝันวันนี้เปิดบ้านต้อนรับศิลปินหนุ่มสุดติส ดิวอรุณพงษ์
นักร้องคุณภาพดีจากบ้านเดอะสตาร์
มตอนเนี้ยยังผันตัวมาเป็นพ่อค้าสุดแซ่บ
วันนี้ดิวจะพกพาความสนุก เปิดเผยความเป็นตัวตนอย่างไรบ้าง

ผมไม่รู้ว่าเป็นฝันร้ายหรือฝันประหลาด

ฝันดี ฝันดีครับ ครับ ใช่ครับ เป็นไงแม่บอกแล้วว่า เป็นแบบว่าเมื่อก่อน เป็น dead rock

เหมือนไอ้นี่นะหมูฝอยหมูหยองที่เขาเอาไปมัดเกลียวอะเนาะ
ครับเขาก็เอาไปกินกับข้าวต้มได้
ก่อนเลยดีกว่าว่าช่วงนี้น้องเขาหายหน้าหายตาไปไม่ค่อยเห็น

กำลังทำเพลงใหม่ กำลังซุ่มทำเพลงใหม่อยู่ตอนนี้ก็กำลัง อ๋อนี่
ของเรื่องการหาเขาเรียกว่าทำ เอ็ม วี อยู่ ครับผม ได้ครับ อ๋อ นี่นางเอก เอ็ม วี สามคน ทางนี้ไม่คิดค่าตัวนะ
เป็นคนแรกได้เลย ทางนี้ให้เงินเพิ่มอีกด้วยนะ ครับผมทางนั้นแหละครับผม ทางนี้มีทุเรียน
แถม เดี๋ยวประเด็นคือผมเอาทุเรียนไปทำอะไร แต่คุณแม่รู้เขาไม่ได้หายไปไหน

งงว่าตกลงเธอเป็นลูกครึ่งอิตาเลียนเหรอ อ่าจ

เฮ้ยนี่เปิดร้านพิซซ่าเหรอ?
ครับผมคือเป็นเขาเรียกว่าเปิดแบบไม่มีหน้าร้านครับ
เปิดเป็นใน ไอ จี แล้วก็ออกไปออกตามบูธต่างๆ แล้วแล้วออกตามบูธตามงานแฟร์
เลยได้เลยได้เลยได้เลยครับผมนี่มาแล้ว
ครับผม อันนี้ นะครับ มาแล้ว ฮาวาย ดูดีอะ ฮาวายเหรอ ว้าว เป็นแป้งบางครับเป็นแป้งบาง คุณแม่อย่างที่แม่ชอบเลยแป้งบางแล้ว แป้งบางแล้วมันจะมีพิเศษของผมมีความพิเศษคือตรงแป้งเนี่ยนะครับผมมันจะใช้แป้งไผ่ เรามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารหรือว่าอะไรยังไงคะทำไม อยู่มาทำ ใครชอบความรู้ไม่มีแต่ว่าแต่ว่าชอบตั้งแต่เด็ก ชอบตั้งแต่เด็กครับ เหรอคะ ใครเป็นคนทำที่บ้านล่ะเวลาโทรไปสั่งหรือไลน์ไปสั่งเนี่ย
ช่วยกันทำบางทีผมทำบางทีแม่ทำบางทีน้องสาวทำ
แต่ว่าตัวแป้งตัวแป้งอะมันมันจะเป็นพิซซ่าของครอบครัวครับ ก็ ค่ะ
น้องทำซอสแม่ทำหน้า

ไม่ผิดไม่ผิด เพราะว่าอยู่ดีให้โอ้
ดิวดิวป้อนแม่สิลูกแม่ไม่อยากมือเปื้อน ครับผม
ผู้ชายป้อน อย่างเงี้ย โอ้โ ห ครับผม ครับผม อาเชิญครับเชิญครับ น้องดิ ว แป้งแป้งพายใช่ไหมเฮ้ยมันกรอบจริงอะมันดีอ๋ออืมดิวทำไมไม่ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหารอาหารไปเลยอะwork อร่อย ดี เหรอ ดีดีดี จริงอันนี้ work ใช่ไหม เมื่อกี้แม่ทำหน้าแบบ มันเป็น

ผมไม่ได้จริงๆผมไม่ได้จะจริงจังอะไร
มันนะ แต่ยอดคนซื้อเยอะไหมพิซซ่า ดีไหมดีไหมขายดีไหม วันละกี่กล่อง ก็ค่อนข้างดีครับ วันละวันละประมาณครึ่ง
กล่องครึ่งกล่องครึ่งกล่องครับ อ๋อ
นะ เอามาคืนอีกสองชิ้น เดี๋ยวก่อนตกลงขายพิซซ่าหรือว่าขายไม้จิ้มฟันหรือว่าขายไม้ขีดคนละครึ่งกล่อง

พิซซ่าเขามีอาชีพอื่นด้วยนะคะน้องดิว อะไรคะ ที่ห้อยอยู่ที่คอเนี่ย
นี่เป็นฝีมือเขาทำผ้ามัดย้อมลูก

Confirm ว่าอร่อยไปแล้วจากแม่กับ
พิซซ่าแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดปากครับผมเอาเลยฮะ นี่ก็

เป็นบ้านดอกไม้ป่าเป็นบ้านที่เป็นเป็นเกี่ยวกับสตรีถูกกระทำชำเราครับ ใช่ใช่ครับ น่ารัก ทำไมเราถึง
คือมีพี่ที่รู้จักกันแล้วเขาก็
ไปสอนเราต้องทำของเราเองเพื่อเพื่อไปสอนเขาอยู่แล้ว

อ๋อฝึกทำ พอฝึกทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราถ่ายลง ไอ จี
แล้วก็มีคนชอบแล้วก็บอกว่าขอสั่งหน่อยแล้วก็ทำ
พอเราขายได้ผืนแรกปุ๊บคนนั้นสั่งตามคนนี้สั่งตาม

ร้อยครับ เฮ้ยไม่แพงนะ ดีเลยไม่แพงไม่แพงจริง

เปิดรับสมัครไหมเปิดไหมเปิดไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องดิวชอบแบบไหนอะสาวเนี่ย
ก็ต้องแบบผมจะเป็นคนชอบคนคม

คนคมผิวสีน้ำผึ้งน้ำผึ้งหน่อย

ครับผมโอ้เลือกคัตเตอร์บาดกันได้ดีทีเดียว

ชอบผู้หญิงคม

เมื่อกี้พูดว่าถ้าเมื่อก่อนเหรอแสดงว่าตอนนี้เปลี่ยนไปเหรอ?

แม้ยังเด็กอยู่เลยไม่เป็นไรหรอก
คือตอนนี้ ผมว่านะผู้ชายทุกคนเริ่มแล้วมันก็ต้องมีสเปคเท่านั้นแหละ
แต่พอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยสเปคมันก็จะเปลี่ยนลดลงแล้วจะเปลี่ยนเป็นว่า

คนที่เข้าใจแล้วก็เข้าใจสถานภาพเราว่า
เราทำงานเราเลี้ยงครอบครัวแล้วก็มีสเปสให้เราแบบพอดี

คือง่ายว่าถ้าหน้าตาแบบเดิมที่ชอบก็คมหน่อย

ถ้าเป็นดาราเป็นนักแสดงนี่เทียบว่าเป็นประมาณใคร

น่ารักน่ารักใช่เลย

เอาอย่างนี้ช่วงหน้าเจ็ดสถานการณ์สมมุติรออยู่ แต่ตอนนี้ขอไปกินพิซซ่าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ ครับ
ผมกินเลยกินเลย อุ้ยผ้าระยองกับ